ก็สวยใจละลายเหมือนกันนะคะสำหรับน้องแอลลี่อชิรยานั่นเอง
ตอนนี้บินแล้วจ้าบินลัดฟ้ากลับไปเกาหลีนะคะเนี่ยค่ะ
จะกลับไปทำเพลงเพื่อเตรียมคัมแบ็คปล่อยเพลงซิงเกิลดีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ไปส่งกันที่สนามบินกันเยอะเลยค่ะก่อนที่น้องเอลลี่จะบินไปหนึ่งวันนี้นะคะ
สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
จะไปทำงานเพลงอัลบั้มใหม่ที่เกาหลีหายไปตั้งสองปีนะคุณผู้ชม
ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลมาเนี่ยแล้วก็เห็นบอกว่าจะไปอยู่ที่นั่น๒เดือน
ส่วนวันเกิดครบรอบสิบแปดปีที่ผ่านมาก็ไปเป่าเค้กกับเพื่อนค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาอวยพร

แล้วหลายคนชมไม่หยุดเลยนะคะบอกว่าน้องเนี่ยน่ารักมากจริง
แล้วก็ของขวัญวันเกิดให้ตัวเองปีนี้หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า
น้องอายุสิบแปดแล้วนะโตเป็นสาวแล้วยังไงดี

มีอย่างเดียวก็คือตั้งใจทำซิงเกิ้ลใหม่มาตอบแทนทุกคน
แล้วน้องแอลลี่ก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้หนูขอโสดก่อนนะคะ
ใครที่มาแซวว่าเริ่มเป็นสาวแล้ว
มีหนุ่มมาจีบหรือยังเขาตอบตรงนี้เลยว่าไม่รีบร้อนมีแฟนค่ะ
เพราะว่าทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนตอนนี้ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
หนูก็เจอเพื่อนเจอครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยหนู สิบแปด แล้วค่ะ ก็ไม่คิดว่าแบบโอ้เรา สิบแปด แล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูเดบิวต์มาก็ สิบห้า ตอนนี้ สิบแปด แล้ว
หลายคนชมว่าภาพนั้นแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้คนชมเยอะ
เพื่อนหนูถ่ายให้ค่ะเพื่อนหนูถ่ายรูปดีค่ะไม่มี ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเป็นของขวัญสำหรับตัวเองละกันการทำงานหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
เร็วนี้จะมีอะไรให้ได้ชมกันนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยเพราะว่าหนูก็รู้ว่าแบบ
ไม่ได้มีเพลงมาให้ทุกคนได้ติดตามกันอะไรอย่างงี้เพราะว่าสถานการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะสองเดือนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเรารอกดไลค์แล้วก็ติดตามซิงเกิลใหม่ของน้องกันดีกว่า

ที่ใส่ชุดของมิวมิวไปร่วมงานประกาศรางวัล พราด้าก็
อะไรเลยอะ สุดยอดเลยดังจริงของจริงให้กำลังใจด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ